เจ้าตัวพร้อมกับครอบครัวก็เลยตั้งโต๊ะแถลง

ความเป็นธรรมบูมบอกว่าเคยเจออานี่โอทาว่าซาริมานักลงทุนชาวฟินแลนด์เนี่ย
แต่ส่วนตัวเขาเนี่ยไม่เคยพูดคุยกันเรื่องธุรกิจเลยค่ะ
ส่วนกรณีที่ครอบครัวเขาถูกแจ้งในคดีฟอกเงิน
เจ้าตัวบอกว่าจะเดินหน้าสู้คดีและขอพิสูจน์ความจริงความบริสุทธิ์ของตัวเองค่ะ ค่ะไปฟังเลยค่ะ ผมไม่ได้ไม่เคยไปคุย
เขาเรื่องธุรกิจว่าไปลงทุนอะไรยังไงคือผมไม่เคยคุยกับเขาเลย สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ผมทำมา ธุรกิจก่อนหน้านี้เราเรา เรามีทรัพย์สินกันมาอยู่ก่อนแล้ว
แล้วคุณพ่อคุณแม่ผมก็ไม่รู้เรื่องด้วย ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการลงทุนใด ๆ ทั้งสิ้น เราเป็นลูกอะ่ะ แล้วเราทำอะไรไม่ได้อะมันรู้สึกแย่มาก
มันแบบทำไมคุณพ่อคุณแม่ผมต้องมาโดนอะไรแบบนี้
ทั้งที่ท่านไม่รู้เรื่องใดเลยทั้งสิ้น
เชื่อในกระบวนการยุติธรรม และอยากจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง
และครอบครัว ผมพร้อมที่จะต่อสู้คดี และไม่หนีอย่างแน่นอน
ด้วยตอนนั้นเขาเองก็กำลังจะโด่งดังอยู่เหมือนกันนะมีซีรงซีรีส์
แต่ว่าถูกคดีใหญ่แบบนี้ก็รอดูกันต่อไปแล้วกันว่าจะจบยังไง
ถ้าเกิดว่าจบไม่สวยเนี่ยอนาคตวงการเขาก็จบเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าคดีความเงินที่ฟ้องร้องกันเป็นล้านคุณผู้ชม

มันเกี่ยวกับเรื่องบิตคอยน์แล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ

เรื่องคดีความอย่างที่บอกเยอะจริงค่ะ